ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
โดยเฉพาะต้นทุนในการประกอบการที่จัดตั้งบริษัท
แล้วก็มาขอใช้บริการซึ่งเป็นฟรี
แทนที่จะนัดพบตามร้านกาแฟหรือร้านอาหาร

ที่สำคัญยังมีบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi
มีการแชร์กันมีการแบ่งปันการสอน

เปิดหูเปิดตาพวกเรามากกว่าคุยอยู่บ้านอยู่ห้อง
วิธีการเข้าใช้บริการก็ไม่ยาก
เดินมาลงทะเบียนก็จะได้รับรหัส ไวไฟ ฟรี
ข้างๆโต๊ะประชุมยังมีเครื่องดื่มราคาไม่แพง

ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าการเข้าถึงสินเชื่อ

ก็จัดผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาทุกด้าน
เช่นการจดทะเบียนการค้ากับกระทรวงพาณิชย์
การขอสินเชื่อ การทำบัญชีเล่มเดียว
ที่นี่ก็มีบริการให้ค่ะ

ขยายกิจการสู่ตลาดโลกได้